การแข่งขันอีกหนึ่งศึกใหญ่เมื่อวานนี้นะครับ
ไปติดตามผลการแข่งขันกันหน่อยครับ

คู่นี้เป็นคู่รองคู่เอกนะครับ
ก็คือครูตองชะนนพัฒน์วิรัชชัย
นักสู้วัยยี่สิบเก้าปีที่หวังว่าจะชนะเพื่อคว้าสิทธิ์ไป
พบกับราซูยักยาเยฟ

ก็เป็นนักสู้แดนหมีขาวที่ทำได้ดีกว่านะครับ
ในเกมยืนสู้รวมไปถึงท่านอนด้วย
แม้ว่าจะไม่เด็ดขาดเท่าไหร่แต่ก็คุมเกมได้นะครับ
ทำให้ครูตองนั้นเสียเลือดเลยครับ

ตองก็พลาดโอกาสที่จะคว้าโคต้าชิงแชมป์โลก

โอกาสหน้าก็ต้องไปลุ้นกันในปีหน้าต่อไปนะครับ

หวังว่าจะชนะในไฟล์นี้แต่สุดท้ายไปไม่รอดครับ
จับรัดคอในท่ากิโยตินโชคแบบนี้เลยครับ
โอ้โหก็อึดอยู่พักใหญ่นะครับ
สุดท้ายก็ต้องขอยอมแพ้ไปนะครับ
ขณะที่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ
แพ้มาในไฟล์ที่แล้วกลับมาชนะโรมธินิดัต
สาวสวยดีกรีนักร้องนักแสดงของฟิลิปปินส

เรียนเก็ตโชคใช้เวลาไปสี่นาทีห้าวินาทีนะครับ
ก็เอาชนะได้แล้วก็เรียกความมั่นใจกลับมาอีกครั้ง

วยเงินแสนวัยสามสิบปีนะครับ
หลังจากโชว์แม่ไม้มวยไทยแล้วก็ใส่ตีเข่าเข้าไปครับ
โอ้โหถึงกับพุงแตกลงไปนอนกองกับพื้นเลยทีเดียวครับ
ส่วนยอดสนั่นสิทธิยอดทงนะครับ
อดีตแชมป์มวยโลกวัยสี่สิบสามปี

ต่อสู้ถึงกับลงไปนอนกองกับพื้นครับ
ก็ชนะในยกแรกใช้เวลาไปหนึ่งนาทีสามสิบสองวินาทีนะครับ

อดีตนักมวยปล้ำทีมชาติไทยวัย ยี่สิบหก ปี
กลับมาโชว์ฟอร์มสวยสดนะครับ

แล้วก็คู่ต่อสู้นั้นหมดสภาพจริง

หลังสู้กันครบห้ายกนะครับ

ยังคงถ่ายทอดความมันต่อเนื่องอีกยี่สิบสี่สนาม

ซึ่งก็รอการยืนยันสถานที่จัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีข่าวดีแววเหมือนกันนะครับ
อีเวนต์ที่จะจัดในเมืองไทยอาจจะมีเพิ่มขึ้น

เดี๋ยวต้องดูในปีหน้า confirm กันอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วน